อันนี้ไม่ได้บอกคุณพัสราค่ะบอกคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะคะแต่ว่าทีนี้เนี่ยมีเพลงไหมคุณผู้ชมได้ฟังก็ต้องบอกว่า
ลังร้อนระอุณเวลานี้สู้กับอากาศนะคะ ต้องบอกว่าหลายวันก่อนที่มีข่าวเรื่องของร้อยเอกธรรมนัส
มันจะแปลกค่ะแล้วก็ดูจะหมดเรี่ยวแรง
แต่ว่าล่าสุดในการประชุมสบสค่ะ
ดูเหมือนว่าเขาบอกว่าท่านนายกกลับมามีเรี่ยวมีแรง
แล้วร้องเพลงด้วยค่ะลองไปดูกันไหม

ยอมแพ้ ผมไม่มีแพ้

ทุกคนต้องไม่ยอมแพ้เพื่อประเทศชาติประชาชนที่รักยิ่งของพวกเรานะครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีขอบคุณท่านรองทุกท่านนะครับเรากำลังทำภารกิจสำคัญให้กับประเทศชาติในเวลานี้ อ่า
นี่แหละค่ะเสียงของท่านนายกเพราะไหมคะ เพราะไหมคะ

ท่านนายกก็เปิดเพลงอย่ายอมแพ้อย่างที่ผู้ชมได้ฟังนี่แหละค่ะ
ของพี่อ้อมสุนิสานะแน่นอนว่าเคยเป็นเพลงดังในอดีต
เปิดผ่านโทรศัพท์มือถือช่วงท้ายก่อนการจบประชุมล่ะค่ะ
ทีนี้เนี่ยจังหวะนั้นเนี่ยแหมก็แน่นอนว่าทางด้านของท่านโฆษกนะคะ

แน่นอนว่าท่านนายกก็พูดในคลิปไว้ด้วยนะคะ
ว่าผมไม่มีแพ้ใครอยู่แล้ว
ก็ทำให้หลายคนตีความกันไปต่างนานาแหละ
ของร้อยเอกธรรมนัฐเนี่ยกดดันกันแน่นะอ่าทีนี้คุณผู้ชมคะอีกฝั่ง
หนึ่งค่ะ ไปทางฝั่งของคุณแม่ลีน่ากันหน่อยค่ะ คุณแม่ลีน่า
ก็เวลาไลฟ์แต่ละทีก็ค่อนข้างจะดูเดือดนะพอสมควร
สร้างสีสันแหละค่ะก็มีการไลฟ์ เฟซบุ๊ก ค่ะผ่านเพจ
ข่าวโหด ฟากกลับท่านนายกหลังออกมาให้ข่าวว่าไม่ยอมแพ้
แม่ลีน่าระบุแบบนี้ว่านายกไม่ยอมแพ้แต่คนไทย
กำลังจะตายกันหมดแล้วลองฟังเสียงแม่ลีน่าจังเองค่ะ
แพ้กลางวงจร การลงประชุมสบสพ่อมึงไอ้ มึงไม่ยอมแพ้แต่ประชาชนเขาจะตายอยู่แล้วไอ้ ครัวดอกไม้ป่านะ
ปฐมบอกด่าเยอะๆ มันบอกมันไม่ยอมแพ้ไอ้ประยุทธ์ แต่ประชาชนน่ะกำลังจะตายเพราะมึงไม่ให้เขาทำมาหาแดกไอ้
กูด่าประยุทธ์ทุกวันแม่งยิ่งอยู่นาน

จะซุบครบสองสมัยแล้วมึงเห็นหรือเปล่า เอ้ยสงสัยเหมือนคลิปเรามีปัญหาเนอะเพราะว่ามันมีเสียงตู้ดตู้ด ตู้ดตลอดเลยอะเพราะอะไรคะ อ๋ออ๋ออันนี้เรา ทำไว้เพราะว่ามันปล่อยไม่ได้ใช่ไหมคะ อะ ประยุทธ์ เริ่ม บอกผมไม่ ยอม แพ้ โอเคอยากจะ ออกอากาศไม่ ได้ค่ะอ๋อ เอา ไม่ไม่ว่านายกเนี่ยจะไม่ยอมแพ้เรื่องอะไร แต่ว่าคนไทยอย่ายอมแพ้โควิดแล้ว กันเนาะค่ะ มึงไม่ ยอมแพ้แต่ประชาชน ก็ จะตาม